ใครที่ได้ติดตามละครเรื่องล่าสุดของหนุ่มโอ้เนี่ย
บอกเลยนะว่าหนุ่มโอ้เนี่ยทุ่มเททั้งฝีมือการแสดงแบบสุดตัวเลย
ไม่ว่าจะเป็นบทฮาบทน้ำตาแตก

แต่ก็แอบลุ้นแทนผู้จัดว่าอาจจะมีลุ้นตอนละครจบนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
หนุ่มโอ้เขาก็ประกาศออกสื่อนะคะว่าทั้งหมากและจันจิไม่ต้องกังวล
มันเป็นแค่การแสดงก็เท่านั้นเองจ้า เรตติ้งก็มีตามบ้างครับแต่สักพักปวดหัวไม่ตาม
เต็มที่แล้ว ต่างๆเนี้ยเราแบบแอบเกรงใจไหมเพราะคิมก็มีคนของเขาอะไรเงี้ย เอ่อ จริงๆก็ก็ขอโทษกันไปขอโทษกันมาครับส่วนใหญ่จะเป็นน้องคิมมาทำอะไรโอมากกว่าครับ

ไม่ต้องครับไม่ต้องครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการแสดงอะไรอย่างเงี้ย

ฉันคนนึงนั่นแหละค่ะดูทั้งออนสดนะคะแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะจ๊ะ